ไปต่อกันอีกหนึ่งจังหวัดนะคะไปดูเกษตรตัวอย่างที่อุบลราชธานีค่ะ
ก็ได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่ เก้า มาปรับใช้
แล้วก็เป็นการพลิกฟื้นชีวิตจากเดิมเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวจนปัจจุบันนี้สามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างสบายได้นะคะค่ะ
ด้วยการน้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในชีวิตค่ะ
นายโชคชัยพงสุวรรณอายุ ห้าสิบ ปี เกษตรกรบ้านโนนจาน หมู่หนึ่ง
ตำบลขามป้อมอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
อดีตนะคะเคยไปทำงานอยู่ที่ภาคใต้ของประเทศไทยมานานนับสิบปีค่ะ
หลังจากนั้นก็ตัดสินใจกลับบ้านเกิดมาทำนามาปลูกข้าว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในที่ดินประมาณ ห้า ไร่
แล้วก็ยังเช่าที่นาของคนอื่นมาทำนะคะ

แต่เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ สิบ ปีค่ะคุณผู้ชม
ก็กลับมีหนี้สินพอกพูนจากการทำนากว่า หนึ่งแสนบาท
จนต่อมาศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอสำโรง
ก็มีการจัดอบรมทำเกษตรกรรมตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ชาวนาบางคนที่เข้าร่วมโครงการ
มีที่ดินประมาณ หนึ่งถึงสอง ไร่
ก็ยังสามารถใช้เงินเลี้ยงครอบครัวได้
ทำให้นายโชคชัยคิดได้ตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ
ทดลองนำพ่อแม่พันธุ์จิ้งหรีดที่ซื้อมาจากตลาด

เพื่อที่จะเรียนรู้ปัญหาการเลี้ยง
พร้อมกับสอบถามข้อมูลจากผู้ที่เคยเลี้ยงจิ้งหรีด
แล้วก็ล้มเหลวผ่านทางเฟซบุ๊กค่ะ
หลังจากนั้นสอบถามผู้ที่เลี้ยงแล้วได้ผลดี
ก็นำข้อมูลมาปรับใช้กับตัวเอง
สามารถที่จะขยายพื้นที่การเลี้ยงได้มากขึ้น

เลี้ยงจิ้งหรีดขายสองสายพันธุ์ค่ะ

แล้วก็เก็บผลผลิตขายได้ทุก ๆ สี่สิบห้า วัน
รายได้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อรุ่นนะคะ

ราคากว่า สามแสนบาทได้ด้วยนะคะ

รวมถึงทำนาในเนื้อที่ ห้า ไร่ที่มีอยู่
ไม่ดิ้นรนเพิ่มภาระเช่าที่นาเหมือนในอดีตนะคะ
ปัจจุบันไร่นาสวนผสมของนายโชคชัย

ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า

คือทำจากน้อยๆ แล้วก็ทำจากใจนั่นเองค่ะ